เป็นพระสงฆ์ เอาพระปลอมที่เป็นพระเขาเรียกว่าอะไรพระ เครื่อง ต่างๆนานาเนี่ยไปหลอกให้ชาวบ้านบูชา ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะพระนะฮะเอออะพระจริงเอาพระปลอมไปให้ชาวบ้านเขาบูชานะครับ ครับ พระ เครื่อง ครับ
ในย่ามนะมีพระเครื่องเต็มไปหมดเลย
ชาวบ้านก็บอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อยดีกว่า
ตอนนี้นั่งหน้าซีดเลยคุณเพราะว่าเจ้าหน้าที่รุมล้อมตัวเลย
ใช่ฮะนี่ฮะฝ่ายความมั่นคงของอำเภอเมืองสุโขทัยได้รับแจ้งว่ามีพระนอกพื้นที่ไปหลอกให้ชาวบ้านบูชาพระเครื่องปลอม
เขาก็มีใบสุทธิรับรองเป็นพระจริงแหละครับ
พอไปถึงที่บริเวณใกล้กับวัดพรายชุมพลไปพบรถกระบาดฟอร์ด
พระรูปนี้ขับกระบะกันมาสองรูปครับมาด้วยกันนะ
ทะเบียนหนึ่งทพสเสหกหนึ่งศูนย์หกกรุงเทพมหานคร
รถคันนี้ก็ไปจอดอยู่ก็เลยแสดงตัวขอเข้าไป ตรวจสอบหน่อย
ไปพบพระสองรูปคือพระยศศักดิ์โกพลกับพระธนยศสมศุกร์
ซึ่งพระธนยศก็เป็นคนขับรถขับกันมาสองรูป
พร้อมกับเอาถุงมาถุงในย่ามมีวัตถุมงคลต่างมากมาย
ท่านก็บอกว่าท่านจะเอามาเข้าพิธีพุทธาพิเศษ
ที่วัดพายชุมพลนี่แหละไม่ได้จะมาขายมาลงมาหลอกอะไรหรอก
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะฮะตรวจสอบไปตรวจสอบมาสอบสวนไปสอบสวนมา
พระทั้งสองรูปยอมรับอัตมาเดินทางมาจากจังหวัดลบบุรีโยม
นำพระเครื่องส่วนใหญ่ก็เป็นไอ้ไข่วัดเจดีกับหลวงพ่อรวยเนี่ย
ที่ทำปลอมขึ้นมานี่แหละนะฮะก็จะมาหลอกให้ชาวบ้านบูชานี่แหละนะฮะแต่
ว่าจะเอามาทำพิธีก่อนนะในพิธีเททองหล่อพระประธานในวัดพายชุมพล
ทางด้านสำนักพุทธเองก็เลยเชิญพระทั้งสองรูป
ไปหาท่านเจ้าอาวาสวัดกำแพงงามคือพระครูพิทักษิตโกศล
เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านกล้วยนะฮะท่านก็มาว่ากล่าวตักเตือนว่า
ท่านท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้เราขอเชิญท่านกลับไปออกนอกพื้นที่ไป
อย่ามาทำแบบนี้อีกในพื้นที่ของเราท่านมาจากลบบุรีท่านก็กลับไปซะ
พระสองรูปนี้เขาใช้คำว่ามักจะขับรถมากันเองสองรูป
และเดินทางไปตามวัดนั้นวัดนี้ที่เขามีพิธีการนะฮะหล่อองค์พระประธาน
หรือว่าวัดดังดังที่มีพิธีพุทธาพิเศษนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะมาเอาของขลังเนี่ยมาบอกชาวบ้านว่านี่นะ
เป็นของขังจากวัดของอัตมานะนี่บูชาแล้วจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ก็ว่ากันไป
จนชาวบ้านเขาเอ๊จำได้พระรูปนี้มาบ่อยฮะก็เลยล่าสุดเนี่ยก็ไปที่นี่
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าเป็นหลอกชาวบ้านนะแล้วที่สำคัญคือเกรงว่าพระท่านจะเป็นโควิดหรือเปล่า เออไปนั่นไปนี่ไปเจอใครมาบ้าง ครับ
เดี๋ยวชาวบ้านจะไปติดโควิดด้วยสุดท้ายก็ไม่ได้ศึกอะไรนะฮะก็ให้ท่านออกนอกพื้นที่แล้วก็กลับบ้านไปกลับวัดไปกลับวัดไปนะครับ
ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือที่ทำหน้าที่